มาดูเหตุการณ์บนท้องถนนนะฮะเป็นคลิปที่ถูกโพสต์ในโลกโซเชียลนะฮะ
มอเตอร์ไซค์สองคันขับเบียดกันมา
อีกคันหนึ่งเขาก็บีบแต่เตือนไป
ปรากฏว่าเสียงแตรกลายเป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาดกัน
คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะฮะ
ก็ต่อคิวกันอยู่อะ พี่จะเสียบผมบอกเมื่อกี้ กูเนี่ยปากอะไรมึง
ผมขับตามคันนี้ ลูก กูปาดอะไรมึงกูอยู่เลนกูเนี่ยมึงก็ขับไปดิ ปาดเลย ผมบีบ ผมบีบแต่
เตือนพี่ ไม่ต้องเตือนกู ขับรถมายี่สิบ
ปีแล้ว อ้าวแล้วพี่ขับใครก็ได้เหรอ ทำไมอะแล้วบีบตาใส่กูทำไมอะ มึงไม่ต้องมาบีบตาใส่กูหรอก ไปไปมึงไป ไป อ้าวผมเตือนพี่ ตามคันนี้อยู่อ้าว เตือนก็ไม่ได้

แล้วจะเบียดกันจนเกิดอุบัติเหตุหรืออย่างไรนะครับ
เรื่องนี้นะฮะทางเพจเขาก็เอามาโพสต์ไว้นะ
เพจเฮียขับรถก็โพสต์คลิป

ทางเพจไม่ได้แจ้งนะฮะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนพิกัดไหน
เวลาใดแค่โพสต์แล้วก็มีข้อความว่าเสียงแตร
แค่เบามันก็เจ็บเกือบจะเป็นเรื่องซะแล้วนะฮะ
เตือนกันไว้หน่อยบนท้องถนนใจเย็นกันหน่อยนะครับทุกท่านนะ